เพื่อนปุ้ยโพสต์เฟซบุ๊คแบบหน้าฟีดนี่คือแบบ

คนซื้อก่อนหน้านั้นบอกว่าเซ็งจังเลย
เมื่อวานโอ้โหอยู่มาเปิดขายลดราคา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์

ใครที่ซื้อทั้งก่อนทั้งหลังก็ตาม
ไม่เป็นไรนะเดี๋ยววันนี้ต้องดูให้มีความสุข

แต่วันนี้ช่วงเย็นไปเชียร์กันให้มีความสุขแล้วกันนะ

เพราะเห็นบรรยากาศเมื่อวานการซื้อขายแบบลดราคา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะ

บรรยากาศการซื้อขายเมื่อวานมีคนมาต่อคิวกันเยอะเลยนะฮะ
แต่ว่าตัวที่จัดจำหน่ายตัวราคาแพงไม่มีนะ
สองหมื่น สองหมื่นห้า ไม่มีก็จะเป็นตั๋วราคาที่ย่อมย่อมลงมาหน่อย นั่งไกลหน่อย

ทุกท่านที่กำลังต่อแถวซื้อบัตรในราคาห้าขนาดนี้
ตอนนี้รู้สึกว่าปลายแถวของเราโน่นฮะจะอยู่แถวเส้นรามอินทราเลย
โอ้โหเมื่อวานเขามีการประกาศขายกันแบบนี้เลยนะฮะ
คนที่เคยซื้อไปก่อนหน้านั้นดูข่าวตาปริบ
บอกว่าเอ๊ะทำไมไม่เป็นฉันทำไมไม่เป็นผมที่ต้องมาซื้อตอนนี้
คุณผู้ชมฮะแต่บอกไว้ก่อนว่าตัวตรงนี้มันอาจจะเลือกไม่ได้นะ
ที่นั่งไกลหรือเปล่า เออเลือกที่นั่งไม่ได้
บางทีมีขายใบเดียวแยกกันกับอีกที่หนึ่ง
คุณจะไปกันสองคนอ้าวต้องนั่งแยกกันก็ต้องทำใจ
ไม่มีสิทธิ์เลือกใช่คนซื้อก่อนเอาเรียกว่ามีสิทธิ์เลือกแล้วกัน
ได้เปรียบตรงนี้มีสิทธิ์เลือกจ่ายราคาเต็ม
คนซื้อหลังแบบนี้อาจจะจ่ายราคาครึ่งแต่ก็สิทธิ์เลือกน้อยลง
ใช่ให้คิดเชิงบวกซะว่าหล่อเลือกได้สวยเลือกได้
ได้เห็นนักเตะใกล้กว่าเขาหน่อย
อะไรดังนั้นอย่าเพิ่งเซ็งกันไปทั้งหมดนะฮะ
นี่แหละฮะเมื่อวานนี้บัตรราคา เจ็ดพัน นะขายลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เหลือ สามพันห้าร้อย
บัตร หมื่นสี่พัน ก็ลดเหลือ เจ็ดพัน นะฮะบัตร หมื่นห้าพัน ก็ลดเหลือ เจ็ดพันห้าร้อย นะครับ
แฟนบอลเนี่ยต่อแถวกันยาวเหยียดนี่เป็นความหวังของพวกเขาเหมือนกันนะ
คือบัตรยังไม่มีแต่ว่าโอ้โหอยากจะได้อยากจะดูอะไรอย่างนี้ฮะ
ก็ต้องมาต่อแถวเมื่อวานฝนตกปล่อยไม่หวั่นนะฮะ
ยืนรอต่อแถวซื้อบัตรจนทางผู้จัดจำหน่ายต้องจำกัดจำนวนคนคุณ
นี่ฮะแล้วก็มีร่มซื้อร่มอะไรกันแถวนั้นนะฮะแล้วก็มากางร่มรอกันนะครับ
เขาบอกว่าจำกัดจำนวนหนึ่งคนซื้อเพียงสองใบเท่านั้นจากปกติ
แต่ก่อนนู้นที่เคยตั้งไว้หนึ่งคนซื้อได้สี่ใบนะครับ
แน่นอนว่าเรื่องนี้นะคุณกลายเป็นประเด็นดราม่าขึ้นมาทันที
โดยเฉพาะกลุ่มแฟนบอลที่ก่อนหน้านั้นซื้อตัวราคาเต็ม
ไม่พอใจฮะพากันติดแฮชแท็กนี่คุณ
แฮชแท็กศึกแดงเดือดแฮชแท็กบัตรแดงเดือด
วิจารณ์การวิจารณ์ทีมงานนะคุณ
เขาบอกโอ้โหโกรธทีมงานมากเลยทำไมเอาบัตรมาลดราคาแบบนี้
ไม่เป็นธรรมกับคนที่ซื้อไปก่อนบางคนตำหนิเลยนะ
บอกว่าหากรู้ว่าตัวจะขายไม่หมดแบบนี้
ก็ไม่ควรตั้งราคาสูงตั้งแต่แรกนะครับ
รวมทั้งการที่นักเตะดาวเด่นคุณบางคนไม่มานะคุณ
โหเขาเสียแบบอย่างโรนัลโดเนี่ย
หลายคนบอกพี่โด้ไม่มาเนี่ยแล้วมารู้ตอนใกล้วันแข่ง
มันเสีย มันเสียอารมณ์ เซ็งเนอะ พี่โดไม่มาแถมซื้อบัตรแพงอีกโอ้ย
นะฮะแมทประวัติศาสตร์แท้นะฮะ
หลายคนระบายความผิดหวังลงในโซเชียลเต็มฟีดเลยเมื่อวาน
เข้าไปอ่านกันแบบว่า ตาแฉะ นะฮะ
เพื่อความกระจ่างทีมข่าวไปพูดคุยกับนี่คุณมณฑิชา
ที่นำบัตรมาจัดจำหน่ายให้สัมภาษณ์ทีมข่าวแบบนี้ครับ

และการเอาตัวมาลดราคาอยู่ในแผนแรกอยู่แล้วคุณ
คือมันต้องมีแผนก่อนที่จะแข่งมันมีแผนนี้อยู่แล้ว

แล้วก็ไม่ได้กังวลกับดราม่าที่เกิดขึ้น

ต้องการให้แฟนบอลได้มีส่วนร่วมอย่างทั่วถึง

ค้าทั่วไปเนี่ยอยากให้มาชมมาเชียร์บอลกันเยอะๆนะครับ กังวลไหมต้องบอกว่าไม่กังวลค่ะเพราะว่าต้องบอกว่านี่เป็นหนึ่งในแผนงานที่เราได้วางกันไว้ตั้งแต่ตอนแรกอยู่แล้ว
อย่างที่แจ้งไปว่าตัวเราก็จะแบ่งเป็นส่วนที่
ซึ่งเรามองว่าการที่เราเอาตัวมาลด ห้าสิบ
นอกจากการเป็นทำการโปรโมชั่นพิเศษให้กับลูกค้าแล้วเนี่ย
สร้างโอกาสการเข้าถึงมากกว่านะคะ
เพราะว่ามันมันเป็นราคาที่ลูกค้าสามารถที่จะเข้าถึงแล้วก็จับต้องง่ายได้ด้วย อืม
โอ้โหนี่ก็เป็นคำชี้แจงจากกลุ่มสปอนเซอร์นะ
ที่เอาตัวมาลดราคาขายเมื่อวานนี้นะครับ
คุณผู้ชมไปดูสีสันการฝึกซ้อม ดูให้ชื่นใจให้มันแบบว่าสดชื่นกันหน่อย ดีเลยค่ะ
แล้วเตรียมเชียร์กันวันนี้หน่อยนะฮึดให้เต็มแรงหน่อยฮะทุกคน
ทำไมอะอากาศร้อนเหรอคะ เซ็งอยู่บนถังน้ำแข็งแบบนี้
อันนี้คือถึงประเทศไทยเรียบร้อยเพราะมีถังน้ำแข็ง

ว่าเป็นสัญลักษณ์ของไทยนะฮะเขาบอกว่าเป็นเนี่ยโอ้โหถังน้ำแข็งของไทยแปลกใหม่ในสายตาของนักบอลระดับโลก

มานั่งแบบนี้ถ่ายรูปกันหลายคนเขาแชร์กันเต็ม TikTok เลย เออมันเป็นแบบอะไรที่เป็นแบบอะไรดีคุณก็เลยอะไรนะแปลกครับ แปลกๆสำหรับเขาอะ เป็นเรื่องแปลก เป็น Amazing ฮะ แสดงว่า คุณเริ่มเป็นคนไทยแล้วถ้าเกิดพูดถึงตัวเลขนะคะบางคนเฮ้ยเห็นมีตัวเลข ด้วย มีตัวเลขด้วย อ๋อ ตัวเลขไปเกี่ยวอีกแล้ว เออเออ หลายคนบอกถังน้ำแข็งแดงตรงนี้คุณ แย่งซีนขโมยซีนนักเตะเลย อ่า นี่ ไง ค่ะ
น้ำแข็งจะเป็นตำนานต่อไป บางคนมองว่าให้อารมณ์แบบ feel ฟุตบอลอบต บางคนก็แซวนะ บอกว่าต้องพา
ถังน้ำแข็งเนี่ยกลับอังกฤษด้วยแล้วล่ะนี่คุณอันนี้ในฝั่งของแมนยูนะ
เอากลับไปเลย เอากลับไปเลยคุณอยากดูฝั่งของลิเวอร์พูล
โอ้โหเดี๋ยวหลายคนบอกว่าไม่ยอมเสนอลิเวอร์พูลเหรอเสนอสิครับ

นี่นักเตะลิเวอร์พูลนำโดยอลิซงเบเกอร์
ผู้รักษาประตูตัวเก่งของสโมสรลิเวอร์พูลนะคุณ
ได้ไปร่วมกิจกรรมมิตติ้งของสปอนเซอร์ฮะ
โดยมีใครผู้หญิงคุณจำได้ไหม น้องน้องอะไรอะ
น้องอะไรน้องอะไร น้องเทนนิส น้องเทนนิส
ณิชพักวงพัฒนากิจนักเทคอนโดเหรียญทองโอลิมปิกเกม๒๐๒๐

จะเป็นกิจกรรมที่อลิทรงวางขวดไว้บนหัวคุณ
ส่วนน้องเทนนิสโชว์ทักษะเทควันโดคุณ

ยกขาเตะขวดเมื่อกี้โดนไหม

ทรงบอกสบายโอ้ย นี่รอบแรก

รอบแรกก็น่าจะโดนแล้วล่ะแต่น้องเขาวัดอยู่วัดระยะนิดนึง

รอบสองก็โดนน้องเทนนิสยกขาสูงมากคุณ
คุณปุ้ยสามารถทำได้ไหม ไม่ได้เลย น่าจะได้แค่เอวอลิซอง
อะไรนะ เอาขวดไปวางบนหัวแต่คุณไปเตะเอวอลิซงเขา น่าจะได้แค่เอวเขา ค่ะ
นี่แหละฮะก็เป็นบรรยากาศนะอย่างที่บอกคุณผู้ชมไปนะว่า
วันนี้เชียร์กันอย่างเต็มที่เต็มแรงนะ นะเข้าไปเชียร์กันนะฮะ
ก็เขาจะมีกำหนดการเรื่องของการเข้าไปชมไปเชียร์กี่โมงกี่โมง
แฟนนักเตะคงรู้แล้วล่ะนะครับแล้วก็รอติดตามนะ
เพราะว่าทีมข่าวกีฬาของเราเดี๋ยวมีรายงานสดหน้างานให้คุณผู้ชมได้ทราบกันด้วย
นายเราไปด้วยนี่คุณจูเนีย เป็นเป็นแฟนคลับของลิเวอร์พูล ใช่ไหม โอ้ยคุณ
ตอนนี้หลายคนลางาน ลางานนี่ผู้ประกาศข่าวของเราเนี่ยก็ลางาน

ลูกชายอยากดูมากก็เลยต้องพาลูก
พี่อุ๋ยนี่พี่อุ๋ยเขาเด็กผี
ก็ภาวนาขอให้ค่ำนี้เย็นนี้ฝนไม่ตก
ค่ะ ใช่ อันนี้ สำคัญ อันนี้ สำคัญ มาก

เตะก็จะดูอะไรที่แบบนอกจากถังน้ำแข็งแล้วก็เออแปลกดี
แฟนหงแฟนผีก็ไปรอชมกันฮะส่วนนี้

ก็เป็นพาดหัวพาดหัวรองนะ
นี่แฟนกรี๊ดสนั่นดูซ้อมดวนเดือดวันนี้นะครับ

แต่บางคนเมื่อวานติดแฮชแท็กอะไรรู้ไหมคุณ
อะไรคะ ริบอ๋อใช่ ริบ
บางคนบอกรอดูนะไม่แน่วันนี้นะอาจจะมีการแจกอยู่หน้างาน

เหมือนที่คุณบุ๊คบอกนั่นแหละอย่าไปคิดมาก

ทำใจก่อนออกจากบ้านจะไปชมไปเชียร์